ส่วนในช่วงแรกไปดูเรื่องราวข่าวสารทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

ฮือฮาเกี่ยวกับคุณแม่มือใหม่พอพูดถึงคุณแม่มือใหม่เนี่ยอาจจะนึกถึงน้องนิวนาวนิดนึง
ใช่สิ เขาเพิ่งคลอดมานี่ คิดถึงนะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
คุณแม่มือใหม่ที่จังหวัดบุรีรำกว่าจะได้เป็นคุณแม่มือใหม่นี่ทุลักทุเล
ต้องทำคลอดบนรถตราโล่ของตำรวจ
และคนที่ทำคลอดให้ก็คือตำรวจนั่นเองแหละค่ะ
โอ้โหคุณตำรวจทำได้ทุกอย่างเลยสมัยนี้
ทำได้ทุกอย่างเป็นที่พึ่งของประชาชนทุกอย่างจริง
ตำรวจนายนี้ที่ทำคลอดให้คือดาบตำรวจก้านนิพรรำ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสถานีตำรวจภูทรถาวร
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ครับ
เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าวันพุธเนี่ย
มีโอกาสได้ช่วยเหลือนำตัวนางสาวสุวรรณีขิงจตุรัส

นำตัวขึ้นรถตราโล่แต่ไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะ

เป็นรถของทางราชการรถตำรวจนี่แหละ
หมายเลขทะเบียน อ้าวจดเลยครับ

ไม่รู้เหมือนกันแต่อยากบอกให้คุณผู้ชมทราบเอาไว้ว่าทะเบียนเนี่ยนะคือ
นำตัวไปส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
แต่ว่าในระหว่างทางทีนี้นะคะนางสาวสุวรรณี คลอดบุตรออกมาเลย
รอไม่ไหวไปไม่ถึงโรงพยาบาลคลอดบนรถ
เป็นเพศหญิงสรุปออกมาแบบนี้นะคะ
ซึ่งดาบตำรวจก้านและนางแสงดาวซึ่งเป็นแม่สามีของนางสาวสุวรรณี
ผู้ที่คลอดได้ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
และช่วยกันทำคลอดเบื้องต้นได้อย่างปลอดภัย
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลแม้ว่าคลอดออกมาแล้วนะคะ
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยต่อไปนะคะ
ไปฟังเสียงคุณตำรวจกันค่ะ
ส่วนวิธีการนี่ดาบตำรวจกล้าเล่าให้ฟัง

เรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลทำคลอดเบื้องต้น

ดูคลิปข่าวตำรวจโครงการพระราชดำริ
ซึ่งโครงการพระราชดำรินี่เป็นโครงการ
ตำรวจจะต้องเรียนรู้วิธีการทำคลอด

ลักษณะคล้ายคนที่เจ็บปวดเจ็บท้อง
ใกล้คลอดตามท้องถนนต่างนะคะ
พอจดจำมาก็เลยตัดสินใจ
กล้าพอที่จะช่วยทำคลอดครั้งนี้
และทุกอย่างก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
ขอขอบคุณตำรวจที่ช่วยเหลือนะคะ
สำหรับนางสาวสุวรรณีเขาขอขอบคุณมา

ช่วยเหลือลูกสาวด้วยปลอดภัย
และตอนนี้ลูกสาวหน้าตาจิ้มลิ้มนะคะ
น้ำหนักสมบูรณ์นะ สามพันสองร้อย กรัม
ก็ประมาณนั้นถือว่าพอดีนะครับ
เอาล่ะแหมต้องขอชื่นชมคุณตำรวจท่านนี้จริง
โอ้โหดูแลประชาชนได้ครบรอบด้านเลยทีเดียวนะ
ทุกที่ทุกเวลาช่วยได้หมด